ส่วนเรื่องนี้ครับคุณผู้ชมถ้าใครกำลังจะไปจ่ายตลาดเช้านี้
ดูซะหน่อยนะพวกเนื้อหมูเนี่ยเพราะว่ามีคนไปเจอ
หนองในตับเหล็กหมูครับสภาพเป็นแบบนี้ฮะ
ทุกคนวันนี้เราเจออีกแล้วนะ ตับเหล็ก ตับเหล็กมันขิดทีแรก
นี่ดูดิ เป็นอย่างนี้

เป็นนอก เป็นนอกนอก นี่อัน เจอเส้นนี้นะ เจอพอดีเจอเส้นนี้
เห็นก่อนหยิบออก เนี่ยแม่ค้าที่เอามาโพสต์ก็บีบให้ดูเลยนะ
บีบไอ้ตัวหนองหรือว่าฝีหนองในในตับเหล็กหมูเนี่ยบีบปุ๊บมันก็จะมีหนองสีขาวหลุดออกมาครับคุณผู้ชม
แต่ก็ต้องชื่นชมอย่างหนึ่งคือแม่ค้าเขาหยิบออกมานะไม่ได้เอาไปขายให้ลูกค้าครับ
สำหรับฝีหนองเนี่ยมันเป็นเชื้อแบคทีเรียอย่างหนึ่งซึ่งเกิดในหมูหรือว่าเกิดในกระบือ
สาเหตุที่ทำให้เกิดฝีหนองมันมีสองอย่างก็คือตอนที่เลี้ยงหมูเนี่ย
หมูอาจจะเกิดบาดแผลครับทำให้ติดเชื้อแบคทีเรีย
อีก สาเหตุหนึ่งก็คือการฉีดวัคซีนให้กับหมูอาจจะใช้เข็มซ้ำ
มันก็เลยไม่สะอาดทำให้หมูติดเชื้อได้ ดังนั้นใครที่ซื้อหมูไปแล้วลองสังเกตดูนะคุณผู้ชม
ถ้ามันมีฝีหนองแบบนี้เป็นก้อนแบบนี้นะอย่าเอาไปทานนะไม่ได้นะครับ
มันทำให้เกิดท้องร่วงท้องเสียได้ให้ดีก็ทิ้งไปเลยดีกว่า
หรือไม่ก็ตัดส่วนที่เป็นหนองเนี่ยทิ้งออกไปและนำส่วนที่ไม่มีหนองมาทำอาหารได้
แบบนั้นก็จะไม่อันตรายครับเตือนเอาไว้นะฮะ